คุณผู้ชมฮะเวลาไปเจอกับสุนงสุนัขที่มันไม่รู้จักเรา
บางทีก็ระวังเวลามันจะกัดใช่ไหม

อ้าวคุณดูสุนัขตัวนี้เห็นผู้หญิงคนนี้ถูกใจ
เฮ้ยไม่ได้นี่มันแฟนฉัน
เดี๋ยวนะดิฉันคุ้นคุณเคยทำแบบนี้ป่ะเนี่ย

อะไรแบบนี้ เออดูแบบนี้แล้วก็ตกใจอะดิผู้หญิงก็คงงงเอ๊ะ เออแล้วยังไงเนี่ย
ทำไมหลังฉันมันเปียก จองเหมือนไปติดป้าย
เจอ เออติดป้ายจองเนาะใช่ไหมดีที่เขาหันหลังมาเจอไม่งั้น

เจอผู้หญิงถูกใจอย่าไปทำอย่างนี้ มองหน้าเขาพอแล้ว ทำไมทำอย่างนั้น
มองหน้าทำไงต่อ มองหน้าทำไง เอออยากโดนอะไร อะไรนะ มองหน้า มองหน้าทำไม
ขอไลน์ป่ะ เออ มองหน้าเหรอมีไลน์ป่ะ เออนี่คือวิธี
ทำมากี่ ไม่เคยทำไม่เคยเห็นแต่เพื่อนทำ
มีเสียงโหมีเสียงแบบว่า ทำไมอย่าสิ